ท่านผู้ชมครับมันเคยมีเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อสิบสามสิงหาคม
ตอนตีสองมีวัยรุ่นสองกลุ่มไล่ทำร้ายกัน
แถวซอยพิบูลสงคราม ยี่สิบสอง แยก ยี่สิบสี่ นะฮะที่ตำบลบางเขนอำเภอเมืองนนทบุรีนะครับ
สุดท้ายเนี่ยมีคนถูกแทงเสียชีวิตไปหนึ่งแล้วก็บาดเจ็บอีกหนึ่ง
วันนี้เนี่ยตามจับกลุ่มตัวคนก่อเหตุได้แล้วนะครับ
แต่ว่ามีภาพจากกล้องวงจรปิดนะฮะในช่วงเวลาเกิดเหตุนะครับ
ดูนะโอ้โหเวลาเขาตีกันนะ
คือคนก่อเหตุนี่โดนรุมก่อนถูกไหม
แล้วก็ไล่ตามกัน

สุดท้ายเนี่ยมีมีดนะฮะใช้แทงกันนะฮะ

ก่อเหตุล้มแล้วก็ถูกกลุ่มของผู้ตายมารุมทำร้ายใช่ไหมนี่

แล้วก็นี่สวนเข้ามาเนี่ยเมื่อกี้เลยเนี่ยเห็นเลย
นี่เป็นเหตุการณ์สิบสามสิงหาคมนะครับ

วัยรุ่นสองกลุ่มวิ่งไล่ทำร้ายกันนะครับ
ใกล้กับร้านร้านหนึ่งในซอยพิบุญสงคราม ยี่สิบสอง แยก

จนเกิดเหตุชุลมุนเกิดขึ้น
มันมีภาพจากกล้องวงจรปิดเพิ่มเติมนะครับ

จะเห็นว่ามือมีดเนี่ย
นี่เห็นไหมฮะที่วิ่งไปนู่นนะฮะ ที่ถูกรุมกระทืบอะ ค่ะ
วิ่งไปขอความช่วยเหลือคนแถวนั้น เพื่อให้นำตัวส่งโรงพยาบาล
ส่วนเพื่อนของเขาอีกสามคนที่ไม่ได้ถูกทำร้ายด้วยก็แตกตื่น
แล้วหนีกันไปคนละทิศคนละทาง นี่อีกมุมหนึ่งนะครับ
ถ้าเวลาในกล้องวงจรปิดก็ตีหนึ่งกว่านะฮะ
หลังเกิดเหตุสพเมืองนนทบุรีนะครับมาตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับ
เจอคนเจ็บคือนายคงยศสงวนแก้วอายุยี่สิบเอ็ดปี ถูกมีดฟันเข้าที่หน้าแข้ง
คนนี้บาดเจ็บนะครับอีกคนนึงนายพิชยะหนูคงอายุยี่สิบเอ็ดปีเท่ากัน
คนนี้ถูกแทงนะฮะ ถูกแทงที่ใต้หัวเข่า แต่ว่าเสียเลือดมาก
เสียชีวิตระหว่างนำตัวส่งโรงพยาบาล คงจะไปโดนเส้นเลือดใหญ่
ค่ะเพราะว่าตรงตรงต้นขามันจะมีอยู่เส้นเลือดนึงที่เป็นเส้นเลือดใหญ่เลย แถว
เข่านะครับ แล้วผู้ตายเพิ่งเรียนจบ
เทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือนะฮะนี่เพิ่งจบเองนะฮะ
ทุกผู้ชมครับสพเมืองนนทบุรีนะฮะสอบปากคำพยานที่เห็นเหตุการณ์นะครับ
ทำให้ทราบว่าคนก่อเหตุเนี่ยมือมีดเนี่ยนะฮะชื่อเปอร์นะครับเป็นเยาวชนชายอายุสิบเจ็ดปี
พนักงานสอบสวนรวบรวมหลักฐานขออนุมัติศาลออกหมายจับ
ในข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนถึงแก่ความตาย
แล้วก็เรื่องของอาวุธมีดต่างพกพาอาวุธต่าง
สุดท้ายวันนี้นะฮะ เมื่อวานนะครับยี่สิบสี่สิงหาคมสพเมืองนทบุรี
ติดตามตัวจนเจอเปอร์มือมีดนะฮะอยู่ที่บ้านพักที่ตะบนบางใหญ่
จังหวัดนนทบุรี อายุสิบเจ็ดปี คุณแซคนัทวินลงพื้นที่ไปนะครับ
ได้คุยกับชาวบ้านในพื้นที่ บอกว่าความจริงก็อยู่กันมานาน
และพื้นที่แถวนี้เพิ่งมีเหตุตีกันไล่ทำร้ายกันนี่แหละ
ส่วนใหญ่เนี่ยเป็นเด็กเรียนทั้งนั้นนะแถวนี้เนี่ย
แต่กลางคืนจะคึกคักหน่อยเพราะว่าร้านเหล้าเยอะแล้วปิดดึก
วัยรุ่นมากหน้าหลายตาจะขี่จักรยานยนต์แวะเวียนกันมาทั้งคืน
ปากคำในวันนี้นะครับ อ่าแต่เปอร์เขาก็บอกว่าเขาถูกทำร้าย
ก่อนนะเขาก็โชว์บาดแผลที่ถูกรุมกระทืบนี่แผลยังไม่หายเลย
เหตุการณ์เกิดขึ้นสิบสามสิงหาคมถูกจับยี่สิบสี่สิงหาคม เปอร์บอกข้อศอก
ของผมนะมีแผลอยู่เลยนะสะโพกด้านหลังอีกหน้าอกลำตัวอีกแผล
เต็มตัวไปหมดเปอร์อ้างว่าวันเกิดเหตุไปเที่ยวสถานบันเทิงกับ

อายุสิบเจ็ดนะ ค่ะ เปอร์อายุสิบเจ็ดนี่ฮะ ไปไม่ได้นะอายุมันไม่ถึงนะ มันต้อง
ขึ้นไปใช่ไหม แต่มีที่ไหนบ้างที่เขา ใช่ไหมนี่ก็ไปกันนี่เห็นไหมฮะ
เปอร์บอกผมแผลเต็มตัวคืนวันเกิดเหตุไปเที่ยวกับเพื่อนกำลัง
เข้าห้องน้ำกลุ่มผู้ตายเนี่ยมาถาม บอกมองหน้าทำไม เปอร์บอกผม
ก็ตอบกลับไปว่าไม่ได้มอง ตอบแบบดีด้วยบอกไม่ได้นอง
ไม่ได้มองครับแล้วยกมือไหว้ด้วย เห็นว่าเขาเป็นแบบรุ่นพี่
โตกว่านะฮะจากนั้นร้านปิดเปอร์บอกว่าผมก็ออกจากร้านเพื่อจะกลับ
บ้านนั่นแหละระหว่างนั้นเนี่ยตามคลิปเลยถูกไล่กระทืบผมก็
เลยชักมีดออกมาซึ่งพกเอาไว้ป้องกันตัว เป็นมีดทำครัว พก
ติดใต้รถใต้เบาะรถจักรยานยนต์เอาไว้ พกมีดทำครัวไว้ป้อง
กันตัว นี่พอถูกไล่กระทืบก็ไปเอามาจากรถเลยนะฮะยืนยันว่าไม่
มีเจตนาจะทำร้ายใครตอนนั้นถูกรุมกระทืบผมก็เหวี่ยงมีด
ไปเหวี่ยงมีดมา ผู้เสียชีวิตเนี่ย คือผมไม่ได้แทงนะ ค่ะ ผมแค่ยื่น
มีดเหวี่ยงไปมาไว้เฉย แล้วเขาเตะเขาจะเตะมีดผมอ่าเข้ามา
มีดผมแล้วมันเหวี่ยงโดนเข่าพอดี อ๋อคนตายเข้ามาเตะมีด
ของผมที่ถือเหวี่ยงไปมาอยู่เฉยอย่างเงี้ยเหรอคะ นี่อย่างนั้นเลย
ผู้เสียชีวิตด้วยนะครับว่าผมไม่ได้ตั้งใจจะทำพี่นะครับพี่เข้ามารุม
ผมขนาดนี้ไม่ผมกับพี่นี่แหละครับที่คนตาย คือผมแบบว่าผมไม่
ได้ทำพี่เลยอะพี่เข้ามาเตะมีดผมเอง ครับผมเสียใจนะครับที่พี่ แบบ
ว่านี่ผมไม่ได้อยากให้พี่เป็นอย่างนี้เลยผมไม่ได้อยากมี
เรื่องกับพี่ด้วยครับแค่นี้ครับ เหตุการณ์มันเกิดอะไรขึ้นก่อนหน้านั้นก่อน
ที่จะมีการรุมกระทืบไปเนี่ย เขามาหาว่าผมไปมองหน้าเขาอะแต่ว่าผมใส่แว่นดำอยู่ผม
ก็เลยถามเขาว่าเขารู้ได้ไงครับ เพราะว่าผมใส่แว่นดำอยู่

ก็ต้องไปดูกล้องวงจรปิดนะนะมันก็หลายคนเหลือเกินมารุมมา
ตุ้มนะครับ พ่อของเปอร์นะครับบอกว่าหลังเกิดเหตุลูกชายก็
ต้องไปโรงพยาบาลนะฮะเพราะบาดเจ็บ พอกลับมาบ้านลูกก็เล่า
เหตุการณ์ให้ฟังเรื่องที่เกิดขึ้นก็ต้องขอโทษไปยังครอบครัว

ก็รู้สึกเสียใจมากครับเพราะว่า เห็นภาพแล้วก็ ก็ขอแสดงความ
เสียใจกับ อีกฝ่ายที่สูญเสียชีวิตด้วยนะครับ ครับผม ก็ไม่ได้อยากให้เหตุการณ์แบบนี้มันเกิดขึ้น ไม่อยาก
การเกิดขึ้นเลยครับเพราะเขา คือ สูญเสีย เราถึงเราก็
อาจจะโดนกระทำด้วยแต่ว่าเขาสูญเสีย ก็ต้องว่าไปตามกฎหมาย
ก่อนนะพี่นะ ว่ากันไปตามกฎหมายก่อน ครับผม เราก็ไม่ได้เข้าข้างลูกเรา ไม่ได้เข้าข้างครับ

ขณะเดียวกันนะครับภูมิกับการสพเมืองนนทบุรีนะฮะพัน
เอกจตุลนอนุรักษ์บัณฑิตบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็
เริ่มจากการเขม่นกันในสถานบันเทิงก่อน แล้วออกมาทำร้าย
ร่างกายกันด้านนอก ไม่ได้มีปัญหาเรื่องสถานบันเทิงหรือว่าสถาบัน
การศึกษาอะไรนะครับแต่ล่าสุดเนี่ยได้นำตัวผู้ก่อเหตุไป
ฝากขังที่ศาลเยาวชนและครอบครัวแล้วนะครับ